สวัสดีครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทั่วทั้งประเทศต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศเจอฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันคลื่นก็แรงนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคงได้มีระยะเวลาพักให้ช่วยบรรเทาสถานการณ์ช่วยเตรียมรับมือกับภัยครั้งต่อๆไปที่จะมานะครับเพราะว่าหลังจากนี้ภาพรวมแล้วสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรามีแนวโน้มลดลงคลื่นก็จะอ่อนกำลังลงด้วยนะครับนี่คือภาพดาวเทียมก็จะสังเกตว่ากลุ่มเมฆส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะครับไปออกันอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแถวๆบริเวณ
เวียดนามนะครับโดยมีปัจจัยตัวสำคัญก็คือนี่แหละครับพายุลูกนี้ครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับขณะนี้ก็ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้บริเวณชายฝั่งนะครับแน่นอนพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่มาลักษณะแบบนี้ก็ดูดให้กระแสลมมีทิศทางเบี่ยงขึ้นไปนะครับด้านบนแทนที่จะพัดเข้ามาตรงๆเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้ก็ทำให้ความ

งานสถานการณ์หิมะที่ตกมาเร็วกว่าปกตินะครับคนในพื้นที่ก็บอกโอ้โหมาเร็วจริงๆแบบนี้คงต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเหน็บยาวนานกว่าทุกๆปีแน่นอนนี่คือหนึ่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับและคือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ